คุณต้นอาจนะครับก็เป็นอดีต คนสนิทของทางคุณแต้วนะครับก็ยุติสถานะคนรักเหลือเพียงความเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
เป็นภาพสีขาวดำนะฮะกำลังนั่งเท้าคางไหนอะ อันนี้เหรอไม่ใช่นะนี่อันนี้
เนี่ยฮะมองกล้องพร้อมแคปชั่นอินเทรนด์สุดๆนะฮะกับวลีสุดฮิตที่กำลังมาแรงบนโลกออนไลน์

คือคือ อ่าใช่ใช่ คือจริงๆมันมันมีมันมีแบบ ผู้ชายคนนึงเขาเอาคำนี้ไปลงเหมือนจะจีบสาว ดงตะคด คืออะไร
อยากจะแบบบอกผู้หญิงสักคนอยากจะคุยด้วยเราไม่รู้จะลงแบบจะคุยยังไงอะพี่
เอางั้นงี้ละกันเขียนคำไปเลยมั่วอะไรก็ได้เนี่ยเขียนไปเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
คนนี้แหละโดยมีหลักการว่าถ้าคนที่เราชอบไม่ตอบ ให้เราพิมพ์คำนี้ส่งไปแล้วเขาจะตอบกลับมา

หรือผู้ชายไม่ ตอบ อืมอืม แล้วเขาแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบว่าก็เลยมีคนแนะนำว่าให้พิมพ์อะไรก็ได้ไปมั่วๆเขาก็เลยพิมพ์คำนี้ไปแล้วผู้ชายก็ตอบกลับมา แล้วพอดีว่าเหมือนใน ไอ จี Story อะค่ะมีคนไปถามว่าคุยกับแฟนคนปัจจุบันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาอะพิมพ์แบบมั่วๆไปผู้ชายก็เลยตอบก็เลยเป็นคลิป อืมอ๋อ อ๋ออืม อืม คือคือเอาง่ายๆมันเป็นคำที่

แล้วเป็นไงอะ ก็มึงก็ตอบกลับมาดิก็ตอบกลับมาดูเฮีย
มันเป็นเฮียอะไรมา เออบอกเฮีย
เหรออะไรอย่างเงี้ยอ๋อเหรอ มันทำให้เรามีการโต้ตอบ

แต่อย่างเราถ้าม้าพิมพ์ไปเหรอเธอ